แล้วของที่แบบไม่เข้าร่วมที่ซื้อไม่ได้แม่มัน
จำโอ้โห ละเอียด ละเอียดมาก เออ หลายอย่างเลยห้ามใช้หนี้เนาะ ห้ามซื้อ บุหรี่ ใช่ ห้ามซื้อจ้า สินค้าออนไลน์ไม่ได้แอลกอฮอล์ไม่ได้ ยาสูบไม่ได้ กัญชากระท่อม ผลิตภัณฑ์กัญชากระท่อมไม่ได้ บัตรกำนันไม่ได้ บัตรเงินสดไม่ได้ ไม่ได้
หรือเรียกเป็นเงินได้แต่ขณะเดียวกันผู้ที่จะใช้สิทธิ์หนึ่งหมื่นบาท
สำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น
ไม่สามารถอย่างที่น้องบอกไม่ได้เลย
วันนี้ที่เรารอคำถามว่าจะไปเอาเงินจากไหนมาแจก
วันนี้นายกตอบว่าสำหรับแหล่งเงินทุน
รัฐบาลได้พิจารณาอย่างรอบข้อ
คือการออกพรบเงินกู้เนี่ยนะครับวงเงินห้าแสนล้านบาท
ต้องผ่านการตีความของกฤษฎีกาก่อน
เพื่อให้ออกพรบเงินกู้ดังกล่าว
เป็นไปไงก็ให้รอบครอบรัดกลุ่ม
ก็จะไปดูวินัยการการคลังการเงินด้วยเหมือนกันเนาะ

การออกครั้งจะต้องไม่ขัดต่อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
การออกพรบจะต้องมีความโปร่งใส
ภายใต้การตรวจสอบในระบบรัฐสภา

จะต้องออกโดยผ่านรัฐสภา

อันนี้พูดเป็นเชิงแบบว่าคนบอกว่าถ้าแบบนี้คนละครึ่งตอบโจทย์กว่า
หลายคนพูดว่าคนละครึ่งตอบโจทย์กว่าเพราะว่าอะหนึ่งระยะเวลาคุณบอกว่าให้พฤษภาเอาให้กลับบ้านตอนไหนอะ
ลางานก็ไม่ได้ เพราะว่าคน ส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัดแล้วมาทำงานกรุงเทพเขาบอกเออจริง
มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ลางานกลับไปบ้านเลยแล้วจะให้เอาไปใช้ตอนไหน
เพราะคุณบอกว่าให้ใช้ในพื้นที่ในตามบัตรประชาชน บัตร ประชาชนอยู่ที่ อื่นกันหมดเลย ใช่ ภายในอำเภอ
ก็คือไม่แฟร์สำหรับคนที่เขาเก็บเงินมาทั้งชีวิต
อันนี้แหละคืออันนี้คือเสียงของประชาชน
ใช่ค่ะแล้วก็สามก็คือเนี่ย
นี่ในโซเชียลดูเดือดกันมากแม่ เงื่อนไขเยอะ
อย่างที่สามเขาบอกตอนหาเสียงทำไมบอกว่าไม่ได้กู้

คนถามว่าถ้าบอกว่าจะเอาเงินจากไหนมาคืนทำไมไม่ถามรัฐบาลที่แล้ว
ว่าทำไมถึงสร้างหนี้เยอะขนาดนี้ อ้าว ทำไมมิ้นโยยื่นหอกให้พี่อย่างนั้น ล่ะลูก ฮะ มิ้นอย่ายื่นหอกให้พี่อย่าง นั้นสิลูกไม่คำ ตอบนี่คุณ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่หนูนี่ คุณ รวยคุณรวยห้าสี่ห้าสี่เป็นคนถาม มาบอกเอาที่ไหนมาใช้คืน ค่ะ
ทำไมไม่ถามก่อนล่ะว่าทำไมไม่ถามรัฐบาลเก่าก่อนแล้วว่าทำไมสร้างหนี้ไว้ขนาดนี้

แต่ถามว่าเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทเกิดขึ้นไหม
เกิดขึ้นแน่นอนพฤษภาคม
แต่ผู้ที่ได้เขาบอกว่ามันไม่เหมือนที่คุยกัน

ถูกต้องไหมได้ทุกคนสิบหกบาทสิบหกปีขึ้นไปได้ทุกคนทุกคน

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย